ช่วงนี้ถึงเวลาแล้ว

อาจารย์ปอนนางฟ้าเลขลิขิตรออยู่แล้วค่ะ
ติดตามกับช่วงของเลขคลิกชีวิตค่ะ

เจ้าปอเจ้าค่ะ
วันนี้อเจ้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเจ้าค่ะ

ก็จะมาพูดถึงปัญหาโรคแตกในเรื่องของเบอร์มงคล
ว่าอะไรคือมงคลไม่มงคล
คนก็บอกว่าเอ้ยทำไมนำเบอร์หนึ่งเบอร์ไปเช็คในเว็บไซต์

แต่นำมาใช้จริงในชีวิตทำไมมันเอื่อยอย่างนี้
ทำนองนี้นะคะนั่นก็คือคำถาม
คือถามไปเองแล้วก็จะตอบแล้วด้วย
เหตุผลก็คือว่าระบบโปรแกรมได้ถูกตั้งอย่างนี้

จะถูกให้คะแนนเต็มอยู่แล้วนะคะ
ถ้าเบอร์หนึ่งเบอร์เนี่ยมีแต่เลขพวกนี้ทั้งหมด
อย่าง ห้า หก ห้า สี่ สอง สี่ อยู่ในเบอร์ ค่ะ
ผลรวมออกมายังไงก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

ถูกต้องแต่คราวนี้ถามว่าแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ดีหรือเปล่า

เพราะคุณต้องดูด้วยว่าตัวคุณเองเหมาะกับอะไร
นี่คือสิ่งสำคัญที่อาจารย์เน้นย้ำตลอดนะครับ
เรื่องของเลขมงคลแน่นอนล่ะหลายเลขมันเป็นเลขมงคล
แต่ว่ามันเหมาะกับคุณผู้ชมหรือเปล่าอันนี้ต้องมาดูด้วย
ใช่ค่ะอย่างมีเคสเมื่อคืนเขียนถามมาเลยหลังไมค์นะคะว่า

หกห้าหกห้าหกสี่หกเราดูแล้วเลขดี มันเป็นเลขดีนี่

แต่คราวนี้คำตอบคือเขาก็บ่นเองว่าเขารู้สึก

เหมือนเดิม ใช่ค่ะเพราะว่า

มีทุกอย่างพร้อมเพียงมีคนช่วยเหลือ
ก็เลยทำให้ขาดความกระตือลือล้น
บางครั้งเบอร์ที่ได้ประมาณ เจ็ดสิบ

อาจจะเป็นเบอร์ที่ดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
เนื่องจากเหมาะกับตัวเราแล้วเหมาะกับหน้าที่การงานของเรา
เพราะว่าตัวเลขแต่ละตัวเลขก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป
ว่าจะเหมาะกับการทำอาชีพนั้นอาชีพนี้อย่างที่อาจารย์ปอบอกไปนะคะ
และนี่คือข้อหนึ่งเรามาต่อที่ข้อสองกันเลยค่ะ ครับ
ดูข้อสองกันนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นชาร์จรวม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากดูว่าตัวเลขอันไหนเป็นมงคล
ก็ดูสีเขียวกันนะคะส่วนข้อสองคืออะไรคะอาจารย์
สองคำถามคือ เอ่อ ถ้ามีคู่เสีย เพียงคู่เดียว ค่ะ

ส่งมาหาอาจารย์ดูเยอะนะแล้วก็อุ้ยเสียตัวเดียว
ตัวเดียวไม่ไม่เปลี่ยนได้ไหมมันก็พอได้นะ
เราต้องแน่นอนค่ะคู่เสียในเบอร์มงคล
แม้แต่คู่เดียวก็จะทำให้เบอร์นั้นไม่มงคลไปแล้วนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่เสียที่รุนแรงมาก
อย่าง หนึ่ง สาม สี่ สาม สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ทำนองนี้นะคะ
ถ้าอยู่ในชาร์จเมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือกลุ่มสีแดงทั้งหมด
นั่นคือคู่เสียรุนแรงแม้แต่มีคู่เดียว
จะทำให้ทั้งหมดของเบอร์ความดีความงามหายไปหมดเลย
โอ้โหคือเพียงแค่คู่เดียวก็ไม่ดีเหมือนกัน

จะได้ดูกลับบ้านไปดูว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ย
มันมีตัวเลขกลุ่มประเภทไหนอยู่บ้างครับ
อกจากนี้เรื่องของผลรวมของเบอร์โทร

เอามารวมเป็นเลขจำนวนนึงแล้วมันจะดีไม่ดียังไงฮะ

โดนคำถามนี้มาตลอดแล้วหลายท่านก็คงโดนมาตลอดเหมือนกัน

ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับผลรวม

แปดสอง อะไรทั้งหลายเนี่ยเราไม่เกี่ยวเลย เราไม่เกี่ยวเรายุ่งไม่ได้
เพราะว่าเราไม่ได้ไปกำหนดได้แล้วพอส่วนแรกไม่เกี่ยว
เราจะเอาส่วนหลังทั้งหมดที่มีความสำคัญในเรื่องของคู่เลขหกคู่เลขเนี่ย
บวกรวมมันก็ไม่ได้ผลที่แท้จริงอยู่แล้วนะคะ
ส่วนในข้อที่สองก็คือว่า ให้ดูความสำคัญของหกคู่เลขนั้น มากกว่า ค่ะ
ความสำคัญอยู่ตรงไหนพลังอยู่ตรงไหนพลังอะไรที่เหมาะกับเรานะคะ
แต่ถ้าเราห้ามไม่ได้ก็ในเมื่อเราเชื่อไปแล้วคุณเชื่อไปแล้วว่าผลรวมดีก็ต้องดี
ก็ขอให้เน้นเรื่องของความหมายคู่มงคลในเบอร์ก่อนเป็นหลัก
แล้วค่อยมาดูผลรวมถ้าได้ดีก็ถือว่าสบายใจไปอย่างนั้นละกัน
เอาล่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมา
ดิฉันบอกไปแล้วว่า ห้า นาทีทองเท่านั้น เริ่มเบอร์แรกเลยดีกว่าคุณชนะค่ะ
คุณพลอยนะคะอาชีพค้าขายหมายเลขโทรศัพท์เจ็ดตัวหลัง เจ็ดห้าเก้า ห้าสองศูนย์สอง ค่ะ
เบอร์ของคุณพลอยมีเลขเสียไปในด้านของความใจอ่อนนะคะ
แล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยนิ่งแล้วค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องความรัก
มักจะมีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง อ๋อ โอ้
แล้วถ้าความเจ็บป่วยเป็นภูมิแพ้หอบหืดแล้วด้วย
แต่ว่าในเรื่องอื่นความขยันขันแข็งมีมากเลยค่ะ สู้สู้น่าดูเลย ครับ
แล้วก็เป็นคนรู้จักปล่อยวางค่อนข้างจะยอม อันนี้ค่อนข้างจะยอมเพศชายนะคะ ค่ะ
ก็นี่แหละเป็นคนใจอ่อนยอมง่ายนะครับ
ใจอ่อนง่ายก็เลยกลายไปเป็นมือที่สามป่ะเนี่ยแบบนี้
แล้วอย่างนี้จะเหมาะกับอาชีพไหม
ไม่เหมาะค่ะเพราะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ถือว่าไม่ดีแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณพลอยควรจะเปลี่ยนนะครับชีวิตจะได้ดีขึ้น
ลองดูนะคะมีอีกท่านหนึ่งคุณชนะ
นี่เลยคุณเสือนะครับหมายเลขครับ
คนนี้ขายข้าวมันไก่ยอมยอมยอมเป็นข้าวมันไก่
น่าจะเป็นคุณ คุณเสือสมชื่อนะคะ
เนื่องจากเปิดข้างหน้ามาเนี่ยเมตตามหานิยมติดตราตึงใจด้วยเลขสอง
คือสับไก่ไปเนี่ยก็เชื่อว่าสาวจะมายืนลุมรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยมีเสน่ห์การพูดจา
แล้วก็เป็นคนที่ลุยน่ารักนะคะเป็นคนที่มีความสามารถด้านการเสี่ยงโชคด้วย
เป็นคนที่กระตือลือล้นสู้ชีวิตสู้งานไม่บ่นไม่ท้อ
แล้วตามด้วยเลข เก้าแปดสอง นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นหง
เป็นอยู่ในกลุ่มหงซึ่งเขาอาจจะแอบมีเบื้องหลังในการค้าขายที่ดินก็ได้นะคะ
เป็นคนที่มีอสังหานะคะมีที่ดินมีทรัพย์สินในตัวแล้ว
ลงท้ายด้วย สองเก้า แน่นอนค่ะ จินตนาการเยี่ยม มนุษยสัมพันธ์ดี

เก็บเอาไว้ให้ดีแล้วกันขายข้าวมันไก่นี่สาวลุมล้อมเลยคิดดูแล้วกัน

เอาล่ะไปที่คนต่อไปกันบ้างดีกว่า
อีกหนึ่งเบอร์นะคะ คุณเปรมนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ เจ็ด ตัวหลัง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า สี่ อาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ ส่วนตัวค่ะ
สำหรับเบอร์นี้ต้องบอกว่าเป็นเบอร์ที่ไม่มงคลนะคะ
เนื่องจากว่ามีศูนย์ถึงสองตัวอยู่ในเบอร์เนาะ
เก้าศูนย์เก้า เนี่ยก็จะเน้นไปในด้านของความเป็นตัวของตัวเองที่มาก
ปีกวิเวกคิดอะไรคิดเองคนเดียวมีความแปลกที่แปลกแตกต่าง
แปลกแตกต่างแล้วทำให้อาจจะคุยคุยกับใครไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ

แปลกเกินไปอีกมีความคิดเป็นของตัวเองมากไปอีก
และในเรื่องเงินทองก็ดีอยู่นะคะเงินเข้าดีมาก
แล้วก็แต่คนคนนี้มีความงงในตัวเองเหมือนกันนะ

บางครั้งเขามีเหตุผลมากมีขั้นตอนการทำงานดีมาก
มีคนช่วยเหลือมีคน คือเขาเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีพอควรค่ะ
แต่ว่าอีกอารมณ์หนึ่งเขามีโลกส่วนตัวที่สูงมาก

ถึงขนาดนั้นไหมไม่น่าถึงนะอาจารย์
ว่าถ้าอย่างนั้นเบอร์นี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์ที่ไม่มงคล

เพราะฉะนั้นคุณเปรมเปลี่ยนได้ก็ควรเปลี่ยน

ก็สามารถติดตามได้ทางโซเชียลมีเดียของอาจารย์ปอด้วยนะคะ
แล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์ปออีกครั้งหนึ่ง

เจอกันทุกวันจันทร์แบบนี้กับอาจารย์ปอนะครับ
กับ ห้า นาทีทองในการดูหมายเลขโทรศัพท์
หรือว่าเลขต่างที่คุณผู้ชมส่งกันมา
เต็มที่ครบถ้วนกันเลยทีเดียวเพราะ